คุณผู้ชมฮะเรื่องต่อไปนี้ที่จะนำเสนอ
ต้องไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
เพราะว่ามีเจ้าของเพจพระเครื่องอยู่ที่สมุทรสงคราม
คือเขาก็ได้รับออเดอร์จากลูกค้ามาเขาก็ดีใจนะ
อเดอร์ของลูกค้าก็เช่าพระเครื่องเป็นร้อยองค์เลย
มูลค่าเป็นล้านกว่านะครับ
แต่ทีนี้เขาเอาไปส่งที่พัสดุเอกชนแห่งหนึ่ง
เพื่อที่จะให้ถึงมือลูกค้า
แต่ขั้นตอนในการส่งเนี่ยมันกลายเป็นขั้นตอนที่มีปัญหา
เพราะเขาบอกว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามา
และเหมือนยื่นใบใบหนึ่งให้กับเจ้าหน้าที่ของขนส่งเอกชนนี้
เพื่อที่จะขอเอาสินค้าเหล่านั้นคืนทั้ง
ทั้งที่มิจฉาชีพไม่ได้เป็นเจ้าของเลยด้วยซ้ำ
ทีนี้ครับตอนนี้ก็ต้องตามหากันควักเลย
ว่าพระเครื่องหนึ่งร้อยองค์มูลค่าล้านกว่าเนี่ย
มันถูกดักปล้นไปง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วทีนี้พัสดุเอกชนแห่งนี้หละหลวมในขั้นตอนไหนหรือเปล่า
นี่ครับเจ้าของเพจและเป็นคนที่ส่งพระเครื่องให้กับลูกค้า
เขาก็เลยมาโวยวายอยู่ที่ศูนย์ส่งพัสดุเอกชนแห่งนี้
ไปฟังบางช่วงบางตอนของคลิปกันหน่อย
เพราะจริงคลิปที่เขาถ่ายชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาที

เราดึงมาให้ฟังไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีนะครับ

ใครไม่รู้ครับมายกเลิกบินพี่พี่ป๊อปคลองตันนะ ยกบินไปเลยครับ

อ้างว่าเป็นผัวเจ๊เอ๋ ยกเลิกไปหมดเลย
หายหมดเลยพี่ยี่แปดกล่องมูลค่าเป็นล้านครับ
พี่ป๊อปมาส่ง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง

อีกสิบห้านาทีมิจฉาชีพมาบอกเป็นผัวเจ๊เอ๋ครับ
ขอยกเลิกทั้งบินเลยยี่สิบแปดกล่องมันเอาพระไปเลยครับ

ไม่ให้ดูด้วยพนักงานให้ไปได้ไงครับ

ป๊อปเจ๊เอ๋อะไรเป็นใครเดี๋ยวไล่เลี่ยงให้ฟัง
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริษัท
ส่งพัสดุเอกชนแห่งหนึ่งในปั๊มปตทอำภาวา
พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ผู้เสียหายที่เขาเรียกว่าเป็นพี่ป๊อปนะ
พี่ป๊อปเป็นเจ้าของพระเครื่อง
ชื่อวรากรส้มเตี้ยนะครับ
เป็นเจ้าของเพจป๊อปคลองตันแล้วก็เพจอำภาวาพระเครื่อง
พี่ป๊อปมีเมียชื่อเจ๊เอ๋ไงคุณ
ป๊อปนำพระเครื่องยี่สิบแปดกล่องกว่าร้อยองค์มูลค่า
เกือบล้านมาส่งพัสดุให้กับลูกค้า
หลังจากที่กรรมการส่งเรียบร้อยแล้วนะ
ก็ได้รับใบสลิป แล้วก็ถ่ายไปให้ลูกค้าดูว่า ค่ะ
ตอนนี้มาส่งที่พัสดุเอกชนแห่งนี้แล้ว

ปรากฏว่าแค่สิบห้านาทีผ่านไป
ทางพนักงานบริษัทส่งพัสดุเนี่ย

มายกเลิกคำสั่งส่งพัสดุของพี่ป๊อปเขา

มาขอคืนไปทั้งหมด
ทีนี้พี่ป๊อปนายวรากรได้ยินดังนั้น

มีผู้ชายคนหนึ่งเขามายื่นบัตรประชาชนให้ดู
แล้วก็มายื่นรูปถ่าย
ซึ่งเป็นเหมือนสลิปหรือใบส่งสินค้าเมื่อสักครู่นี้

ก็นึกว่าเป็นพี่ป๊อปคนเดิม

ให้มาถอนออเดอร์ในการส่งสินค้า

โอเคงั้นเอาสินค้าที่คุณจะส่งเอาคืนไป

นั่นมันไม่ใช่ลูกค้าตัวจริงของคุณ

คุณก็ให้สินค้าเข้าไปหมดเลยเหรอ
ทีนี้ครับทางพี่ป๊อปเองก็ไปแจ้งตำรวจ

ก็พบว่ามิจฉาชีพที่สวมรอยเข้ามารับพัสดุ

แล้วก็เดินเข้าไปในสถานที่ส่งพัสดุเอกชน
แล้วก็หอบกล่องพัสดุกลับขึ้นรถแท็กซี่ไปนะครับ

ที่ผ่านมาหลังจากปิดการขาย

มันจะมีกลุ่มมิจฉาชีพติดต่อไปยังลูกค้า

มันกลายเป็นโอนเงินทิพย์โอนเงินปลอมไหมคุณ
เงินไปให้มิจฉาชีพเงินไม่เข้าพี่ป๊อป

แต่กรณีไอ้มาดักปล้นกันง่ายที่

จึงสงสัยนะฮะว่าพนักงานของบริษัท

ทำไมถึงได้เอาของให้กับคนที่ไม่รู้
ว่าใช่เจ้าของตัวจริงหรือเปล่า
แล้วก็เลยมีคำถามมากมายว่าพัสดุเอกชนแห่งนี้
มีความหละหลวมอะไรหรือไม่
ทีนี้ครับเขาบอกว่าตอนนี้นะ
ตอนนี้ไม่รู้จะคิดการใดออกแล้วมันมืดไปหมดเลย
อยากให้ตำรวจทำงานเต็มที่
แล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่ของพัสดุเอกชนได้ทำงานในการตรวจสอบด้วย
แล้วก็จะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเอาของคืนมาได้ยังไงคุณ

แล้วก็อยากส่งให้ถึงมือเจ้าของตัวจริงที่เขาสั่งพระเครื่องมาด้วยนะครับ

รู้แล้วว่าคนขับรถแท็กซี่สีเหลืองที่ขับเข้ามาเป็นใคร
เพราะว่าไปเช็คจากเรื่องของทะเบียนเรื่องของเจ้าของรถได้
ถูกต้องไหมคุณ รู้แล้วว่าชื่อนายรุ่งอายุ สี่สิบหก ปี ใช่ค่ะ
มีที่พักอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ได้ทำการส่งชุดสืบสวนนำกำลังไปติดตามตัวมาสอบปากคำแล้วนะ นะครับ
โดยล่าสุดเนี่ยนะครับทางด้านของตำรวจของสภ.เมืองสมุทรสงคราม
ทางสารวัตรสืบสวนนะพันธ์ตำรวจตรีอเนกชวีจิตเปิดเผยนะครับว่า
ได้นำตัวคนขับแท็กซี่ดังกล่าวมาสอบปากคำแล้ว
โชเฟอร์แท็กซี่หรือคนขับแท็กซี่นั้นให้การนะครับบอกว่า
มีมิจฉาชีพโทรไปที่ศูนย์บริการรถแท็กซี่ของเขา
และแจ้งให้เขามารับของที่บริษัทส่งพัสดุเอกชนแห่งนี้
แล้วให้นำไปส่งที่จังหวัดกาญจนบุรี
โดยตัวเขาเองไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้อยู่ในขบวนการเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามารับอะไรจะไปส่ง
รู้แต่ว่าให้มารับที่นี่แล้วก็จุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนแค่นั้นเอง

ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ในขบวนการทั้งหมดหรือเปล่า
ก็ต้องสอบปากคำอย่างเข้มข้นต่อไปนะครับ
แล้วก็อยู่ระหว่างการขยายผลตามกลุ่มมิจฉาชีพที่ก่อเหตุ

เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าพัสดุมันไปถึงไหนต่อไหนแล้ว
แล้วพูดถึงเรื่องของการจะไปส่งหรือว่าจะไปยกเลิกเนี่ย
บัตรประชาชนมันควรจะเป็นบัตรประชาชนของคนคนเดียวกันนะ

คือมันต้องตรวจสอบทั้งหมดตรวจสอบโดยละเอียด
ชื่ออะไรต่างนานาด้วยนะครับ